เขียนสีโบราณ ห้าพัน ปี
เขาบอกว่าไม่ใช่มีแค่ภาพเขียนสีนะ
มันมีเหมือนปริศนาลายแทงขุมทรัพย์ที่นี่ด้วย
บนหน้าผาเขาพระอาจเท่าจังหวัดพังงา
คุณไปตามหาลายแทงขุมทรัพย

โกฟาสเลย โกฟาสเลยไปค่ะตำบลคลองเคียง
ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา

ไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวทะเลอ่าวพังงา
บุกป่าฝ่าดงลุยทะเลอะไรอย่างนี้เหรอ?

เป็นตรงนี้เป็นคลองในพื้นที่คลองเคียน
ที่เขาพระอาจเท่า
จุดท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์สำคัญอีกจุดหนึ่งที่อ่าวพังงา ครับ
ที่นี่จะมีภาพเขียนสีโบราณอยู่หน้าผาทางด้านทิศตะวันตกของภูเขาสี่จุดด้วยกัน
เป็นภาพเขียนสีแดงนะคะเห็นไหม
บางภาพก็จะเป็นภาพสัตว์อย่างเช่นปลากุ้งอะไรอย่างนี้
แล้วบางภาพขนาดใหญ่มากคล้ายกับเป็นภาษาโบราณหรืออะไรประมาณนี้
หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มันเริ่มจะเลือนลางเห็นไหมเลือนลางหายไปตามกาลเวลาแล้วอะค่ะ ของคนโบราณ
ส่วนใต้หน้าผามีร่องรอยของการขุดค้นเป็นหลุมเพื่อที่จะหาของมีค่าคุณ
ก็เลยทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเกรงว่าถ้าหากว่าปล่อยไว้โดยไม่มีการดูแลรักษาในอนาคตเนี่ยนะคะ
จะไม่เหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มาศึกษาได้มาดูได้มาเที่ยวได้มาพบเห็นอีก
ทางด้านคุณสงัดแสงจันทร์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนหินร่ม
บอกว่ามีกลุ่มนักโบราณคดีจากหลายประเทศเลยนะคะ

ภาพเขียนสีตรงนี้ที่มีอายุมากกว่าประมาณ ห้าพัน ปีได้
แล้วก็เป็นจุดที่อยู่ในแผนที่โลกโบราณ

ไม่สามารถแปลความหมายออกมาได้นะ
เพราะว่าคือบางส่วนนี้มันหายไปแล้ว
มันถูกหินงอกหินย้อยปิดทับเอาไว้

เพราะว่ามันเก่าแก่มากแบบ ห้าพัน ปี
มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์

อย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยวเขาจะสนใจมาดูกัน
เพราะว่าพวกแบบภาพเขียนต่างเนี่ยมันบ่งบอกเรื่องราววิถีชีวิต
ของคนในยุคหินสมัยโบร่ำโบราณที่เขาอาศัยอยู่อะไรแบบนี้

จังหวัดพังงาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัด

แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวหลายรูปแบบให้เราไปเที่ยวกัน

แต่ผมเห็นโฆษณาในเฟซบุ๊คเยอะมากเลย